ผู้ชมครับที่พัทธลุงนี่งานแต่ง นะยิงกันในงานแต่ง ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นแขกผู้มาร่วมงานทั้งคู่ทั้งคนที่เป็นมือยิงกับคนที่เสียชีวิต
คือมือยิงเนี่ยเขาไปเจอคู่อริในงานแต่งงานแห่งหนึ่งที่พัทธลุงนะฮะ ก็มีเรื่องมีราวกัน
มีปากเสียงกันนะครับสุดท้ายมีคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปีเป็นแขกของงานเหมือนกัน
พยายามจะมาห้ามถูกยิงเสียชีวิตเลยครับ โอ้โหนี่ฮะทุกผู้ชมครับ โอ้โห
นี่เป็นจุดที่เป็นหลังบ้านพักบ้านหนึ่งนะฮะที่ตะบนเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับ
บ้านหลังนี้กำลังมีพิธีฉลองมงคลสมรสเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
ตำรวจสพปพยอมเนี่ยทราบข่าวก็รีบมาตรวจสอบนี่ฮะ
เห็นไหมข้างหลงข้างหลังนู่นจัดงงจัดงานอยู่
ตรงนี้ถูกยิงเสียชีวิตซะแล้วนะครับนายเสถียรเกื้อหล่ออายุหกสิบสามปีนะครับ
เป็นผู้เสียชีวิตสภาพศพนะครับถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะฮะ
คือกระสุนเนี่ยมันเข้าโคนขาทั้งสองข้างนะครับ
ใกล้ใกล้กับจุดที่เป็นลูกอันทะมันมีร่องรอยลักษณะรูเนี่ยเป็นหลายแผลอยู่นะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็แจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าพยอมนะครับ
แล้วต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลพัทธลุงแต่สุดท้ายนายเสถียรเสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับจุดที่เป็นหลังโรงครัวเนี่ยนะฮะ
อยู่ห่างจาก จุดของที่พบศพไปสักสิบเมตร มีกองเลือดอยู่บนพื้นนะครับ
มีหมอนรองกระสุนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งอัน
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับคนก่อเหตุเนี่ยชาวบ้านบอกว่าคืน
นายวิศนุศักดิ์เกื้อหลง อายุสามสิบหกปีนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วเขาก็วิ่งหลบหนีไปทางด้านสวนยางพาราด้านหลังบ้านงานนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะแขกของฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ตกใจกันหมด
สุดท้ายแล้วเขาต้องยกเลิกงานไปเลยนะครับ งานฉลองมงคลสมรสเมื่อวานนี้ต้องเลิกเลยฮะ
ทั้งคู่เนี่ยทั้งมือปืนกับผู้ตายเป็นผู้ที่เป็นแขกมาร่วมงานนะฮะ
ฝั่งของนายเสถียรผู้ตายเป็นแขกของฝ่ายแม่เจ้าสาวนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนายชาวลิศที่เป็นหลานชายของผู้ตายนะครับเขามีปากเสียงกับผู้ก่อเหตุนะฮะ
เขาก็มางานเหมือนกันแล้วนายเสถียรเนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็พยายามเข้าไปห้าม
แต่กลับถูกนายวิศนุศักดิ์ที่กำลังมีเรื่องมีราวกับหลานชายของตัวเองเนี่ย
ยิงใส่นะฮะคือยิงหนึ่งนัดแต่กระสุนมันเข้าหลายจุดนะฮะก็ทำให้เสียชีวิต
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้ตำรวจสภ.ป่าพยอมจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
นี่ฮะ นั่งอยู่เนี่ยฮะเสื้อแขนกุดเสื้อแขนสั้นเนี่ยฮะสีขาวเนี่ย
แล้วก็มีศักดิ์เยอะเยอะเนี่ยฮะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือนายวิศนุศักดิ์นะครับ
ที่เป็นคนก่อเหตุนะฮะไปจับได้ในบ้านพักในหมู่บ้านนี่แหละนะฮะ
ใกล้กับที่เกิดเหตุนี่แหละนะครับอ่าพร้อมกับปืนลูกซองนะฮะ
ก็คุมตัวมาสอบปากคำที่สพปพยอม
นายวิศนุศักดิ์สารภาพว่าเป็นคนยิงนายเสถียรจริงแต่เขาอ้างว่าทำไปเพราะเพราะป้องกันตัว
เขาอ้างว่าเนื่องจากผู้ตายเนี่ยได้เดินเข้ามา
แล้วถือมีดเข้ามาด้วยจะมาทำร้ายเขาก่อนนะ ตามคำให้การกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าตัวเองนั่งกินเหล้าอยู่ในงานแต่งเมื่อวานนี้ระหว่างนั้น
นายเสถียรผู้ตายกับนายชาวลิตที่เป็นหลานของนายเสถียร นั่งกินเหล้าอยู่ใกล้ๆกัน
แล้วพูดจาไม่ดีใส่เขาโดยไปขุดเรื่องเก่ามาพูดต่อว่าเขา
ด้วยความเมาก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกัน นายเสถียรกับนายชวลิตพยายามจะเข้ามาทำร้ายเขาก่อน
ตอนนั้น คนที่เป็นมือยิงนะฮะนายวิศนุศักดิ์เขาอ้างว่าเขาก็พยายามที่จะไม่มีเรื่องแล้วนะ
เดินหนีแล้วนะครับแต่ทั้งสองคนก็ไม่หยุดแล้วนายเสถียรก็ไปหยิบมีดมา
พยายามจะตรงเข้ามาทำร้ายเขา จึงจำเป็นต้องป้องกันตัวก็เลยชักปืนนะฮะเป็นปืนลูกซองที่พกติดตัวมาเนี่ย
ยิงออกไป ยิงออกไปเพื่อป้องกันตัวสุดท้ายนายเสถียรเสียชีวิต
นายวิศนุศักดิ์ยอมรับว่าตัวเองกับนายเสถียร เดิมก็มีปัญหาขัดแย้งกันอยู่แล้วนะครับ
เวลาเจอกันก็จะมีการพูดจาไม่ดีใส่กันบ้างนะจะถูกขุดเรื่องเก่ามาพูดให้อับอาย
เมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุเขาก็เมานะแต่ผู้ตายก็พูดไม่หยุดไม่ยอมหยุดพฤติกรรมแบบเดิม
แถมยังจะเข้ามาทำร้ายเขาเขาก็เลยทนไม่ไหวจริงจริง ค่ะ
นั่งดื่มเหล้ากันในอานแต่งอะไรนะ แล้วก็ คนที่เสียชีวิตนั้น
เรื่องนานมาได้อะไรอย่างเงี้ย

แกก็ยังไม่หยุดแกยัง นั่นอยู่ตรงนั้นไง

จะทำพี่แล้วก็พี่ก็พี่ก็ปืนก็มีอยู่แล้ว
ติดตัวอยู่ตลอด ใช่ แล้วก็

นั่นป้องกันตัวไม่ได้เข้ามาห้ามครับ

คุณเสถียร
ใช่คนที่ตายยอมรับครับ
แต่ว่าใครๆไม่อยากให้เกิดหรอก
แบบว่ารับเหตุไม่อยากให้ ไม่ให้ถึงตายหรอก

เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่บ้านที่จัดงานแต่งงานนะคะ
ญาติญาติของคนที่เขาจัดงานแต่งงาน
กำลังเก็บข้าวเก็บของในงานซุ้มดอกไม้โต๊ะกินเลี้ยงอะค่ะ
แม่ของเจ้าสาวเธอเป็นคนจัดงานแต่งให้กับลูกสาว
บอกเลยว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังเศร้าเสียใจนะคะ
คืองานนี้มันควรจะเป็นงานมงคลสมรส

แต่กลายเป็นเนี่ยค่ะมามีเรื่องวุ่นวายงานแต่งงานไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดฝันไว้
ต้องมีคนมาเสียชีวิตในงานแต่งงานแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็เธอได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
ว่าช่วงเกิดเหตุก็คือประมาณหกโมงเย็น
เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านเขากำลังมาร่วมแสดงความยินดีกันอยู่เลยค่ะ
หน้างานมันก็ไม่ได้มีเหตุทะเลาะวิวาทอะไรกันนะคะ
แต่สักพักหนึ่งเสียงปืนดังขึ้นปั้งนัดหนึ่ง
เสียงปืนเนี่ยดังที่บริเวณหลังบ้านทุกคนตกใจมาก
พอรู้ข่าวว่ามีคนยิงกันก็รีบแจ้งตำรวจ
รีบแจ้งรถพยาบาลให้มารับตัวคนเจ็บ
เจ้าสาวกับแม่เจ้าสาวบอกกับทีมข่าวว่า
คนจัดงานไม่รู้เลยว่าใครมีเรื่องขัดแย้งเป็นอริอะไรกัน
คนก่อเหตุกับผู้ตายเขาก็มาร่วมงานแต่งงาน
แสดงความยินดีกับบ่าวสาวกันทั้งนั้น
ก็เลยขอไม่ให้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้
เพราะตอนนี้โอ้โหความรู้สึกมันเสียไปหมดแล้วนะคะ
ที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในงานแต่งงาน
ส่วนบรรยากาศที่วัดคลองใหญ่ในตำบลเกาะเต่า
ครอบครัวผู้เสียชีวิตนำศพนายเสถียรมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ

เสถียรเองถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน

ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาเกิดเรื่องร้ายแบบนี้
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ นายเสถียรค่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะคะ ครับ
นาริสทีมข่าวของเราได้คุยกับหลานชายของผู้ตายนะคะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวเขากับลุงเนี่ยไปช่วยงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำอาหารให้แขกในงาน
ตอนที่กำลังช่วยกันทำอาหารนะคะคุณผู้ชม
กำลังมีการสังสรรค์ดื่มกันเนี่ยนะเพื่อนก็นั่งกันอยู่ห้าหกคนเนี่ยนะ
นายวิศนุศักดิ์คนก่อเหตุ ก็นั่งอยู่ไม่ไกลจากวงของเขา
จู่ตัวผู้ก่อเหตุเดินมาหาเรื่องชักปืนมาจ่อหัวก็เลยทะเลาะกันนะคะ
แล้วลุงเสถียรอยู่ใกล้ใกล้ ลุงเสถียรมาห้าม
พยายามบอกว่ากลับบ้านไปนะเมาแล้วกลับบ้านไปเถอะอย่ามีเรื่องกันเลย
แต่ผู้ก่อเหตุไม่ฟังชักปืนยิงใส่ลุงเสถียรจนล้มไปต่อหน้าต่อตา
แล้ววิ่งหนีเข้าป่าสวนยางพาราหลังงานไป
ยืนยันว่าตัวเองกับลุงไม่เคยมีปัญหากับผู้ก่อเหตุจริง
ไม่ได้เป็นฝ่ายไปหาเรื่องกับผู้ก่อเหตุอะไรก่อนเลย
ผู้ก่อเหตุมาอ้างว่ายิงไปเพื่อป้องกันตัวอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหอ้างแบบนี้มันฟังไม่ขึ้นนะคะ
เราไปช่วย อุ้งข้าวอุ้งแก้วกับเตือน กับไม่ใช่เราเลยนี่กับมันแต่ว่าหนังคนเอกกันเนาะแต่มันนี่
มาแต่งผมเดือดคนนี้นะครับไปห้าม พอนี้ก็เจ้าว่านั้นมาว่าจะให้ป้าลบบานเนี่ย ว่าให้มันลบ
บ้านเลือดเอาไปนอนไม่ต้องมาลาว ตกลงกับมันไปปาปืน
มามายิงผมทีนี้นานี้นะครับไปห้ามยิงเอานานี้ทีนี้
ที่เขาอ้างว่าพี่ไม่เกี่ยวหรอกแต่เขามีปัญหากับลุง ไม่จ่ายมันมาแต่งเพราะมันนะ อ๋อเขาจะมา
มันครับถึงกับ นาก็ก้าวไปห้าม
เราได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะฮะ
ก็ยืนยันนะครับว่าสามีไม่เคยมีเรื่อง

พอรู้ข่าวว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตตกใจมากนะครับ
และไม่เชื่อนะฮะ
สามีเนี่ยจะเป็นฝ่ายเริ่มไปหาเรื่องเขาก่อน
เพราะไม่เคยมีอะไรขัดแย้งกับผู้ก่อเหตุ

อันนี้ภรรยาผู้ตายเขายืนยันนะครับ

ตั้งใจจะเข้าไปห้ามหลานที่กำลังทะเลาะกันอยู่เท่านั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจลงโทษคนร้ายให้ถึงที่สุด

ครอบครัวจะตั้งสวด
พระอภิษฐรรมศพนายเสถียรห้าวันนะครับ

วิศนุศักดิ์ผู้ต้องหาตำรวจแจ้งข้อหาในขณะนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
มีข้อหาเรื่องพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหายิงปืนในที่สาธารณะนะครับ